คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยวันหยุดหลายคนคงจะคิดเมนู

ส้มตำข้าวโพดดีไหม

ข้าวเหนียวไก่ย่างดีไหมหรือปูปลาร้าดีไหม

เห็นไหมว่าทานไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ทานไปครึ่งหนึ่งแล้วพอตักคำนี้จะเข้าปาก
ไอ้ยาพลาสเตอร์แปะแผล

ถ้าคิดว่ามะเขือเทศแล้วตักเข้าไปแล้วก็เอ้ย

คนกินก็ช็อกก็เลยมาโพสต์แบบนี้คุณผู้ชม
ต้องขออภัยคนทานข้าวเช้าอยู่นะเก้าโมงกว่าแบบนี้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงกินอะไรต้องดูที่ดี
เขาบอกว่าลูกค้าสาวฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าระวังสิ่งแปลกปลอมในอาหาร
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไปซื้อส้มตำที่ห้างแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ
นี่ซื้อในห้างเลย ในห้างร้านเขาแถมพลาสเตอร์ปิดแผลมาให้กินด้วย
กินไปครึ่งชามจะอ้วกเลยลงไปแจ้งที่ร้านทำหน้ามึนใส่จะขอโทษสักคำก็ไม่มี
นี่เขาไปโพสต์ไว้ในเพจข่าวสารเมืองประการวี๒
เนี่ยค่ะเหมือนหลุดออกมาจากนิ้วเหมือนกัน ใช่ไหมใช่ไหม
คือมันเป็นร่องรอยของมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็นเลือดเป็นคล้ายยาอยู่ด้วยอะ
พอเถอะเห็นใจคุณผู้ชม ต้องขออภัยจริงนะฮะ
พอภาพนี้ถูกแชร์ไป แม่ค้าส้มตำที่เป็นคนตำข้าวโพดครกนี้ทนไม่ไหว ค่ะ
เออค่ะ ติดต่อมายอมรับอันนั้นน่ะคือมันเป็นที่ที่แปะเอาไว้ที่นิ้วของเขาเอง
เขาเป็นแผลเขาก็แปะไปแล้วเขาก็ทำส้มตำไปใช่ไหม
ไปหยิบนั่นหยิบนี่ตำส้มตำแล้วมันหลุดมือใส่มันหลุดจากนิ้วแล้วลงไปในเนี่ยในโคกนะฮะ
แล้วก็ตักให้ลูกค้าบนที่เขาไม่ได้รู้สุดท้ายเขาขอโทษเขาฝากขอโทษมา
แล้วก็ขอชดใช้เยียวยากับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
แม่ค้าบางทีถ้าเป็นแผลยิ่งต้องใส่ถุงมือ
ถูกไหมคนทำอาหารต้องใส่ถุงมือถุงมือยางถุงมืออะไรก็ตามทีต้องระวังไว้ก่อน
แต่พี่เคยเจอนะใส่ถุงมือดูสะอาดนะครับแต่ไอ้ถุงมือนั้นจับทุกอย่างเลย
ทั้งเงินทั้งกับข้าวทั้งอาหาร จับทุกอย่างเลย
ตอนจะไปจับของนั้นถุงมือจับไปด้วยใช่ไหมแล้วก็มาทำทำอาหารต่อ
แล้วทำไมข่าวนี้ผมอินรู้ไหมครับคุณผู้ชม
ผมเคยเจอผมถึงบอกว่าเป็นพลาสเตอร์แบบผ้าใช่ไหม
ผมเคยเจอในแกงส้มจบข่าวนี้ตั้งแต่ณวินาทีนี้